ส่วนชัดข่าวเที่ยงในวันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
และยาเสพติดถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลชุดนี้นะคะ

ร่วมกันกับทหารและก็ปปศนะครับ
ส่วนที่กำลังการเข้าไปปฏิบัติการ
ตรวจค้นยาเสพติดรวมทั้งวุธสงครามชุมชนย่านอินธรรมระนะครับได้ผู้ต้องสงสัย สิบสอง คนครับ
ตำรวจคอมมันโดกองปราบรามส่วนที่กำลังร่วมกันกับทหารกองพลทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์
และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติดหรือปปสรวมหนึ่งร้อยห้าสิบนาย
เข้าตรวจค้นภายในซอยอินธรรมระสิบซึ่งเป็นหนึ่งใน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุมชนตามแผนประชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติด
พบข้อมูลว่ามีการแพร่ระบาดของยาเสพติด
ครับ นางสาวจันเพ็ญจิตวิวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานครของปปสก็ระบุนะครับว่า
การทำงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นการบริณาการร่วมกันของทั้งสามหน่วยงาน
ในการเข้าไปกดดันกลุ่มผู้ค้าให้หมดจากพื้นที่
แล้วก็นำตัวกลุ่มผู้เสพออกไปบำบัดรักษา
ซึ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาปปศกทมก็เข้าไปจู่โจมตรวจค้น
เพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติดลักษณะนี้ไปแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบแปด ชุมชนครับ ขณะที่พันตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้กำกับการปฏิบัติก
พิเศษกองบังคับการปราบปรามหรือคอมมานโดกองปราบก็กล่าวว่า พอใจครับสำหรับผลงานในการปฏิบัติการที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
จากพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยง
ซึ่งอาจมีการใช้วุฒิสงครามประทะกันกับเจ้าหน้าที่
การเข้าตรวจค้นตอนเช้าเนี่ยมันเหมือนเป็นการเข้าอย่างยุทธวิธี
ซึ่งเขายังไม่ได้เตรียมตัวก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรเขาอยู่ในสภาพไม่พร้อม
เคสนี้มันมีเคสที่ซอยอินธรรมระมาก่อนด้วยที่ยี่สิบสามที่มีการใช้อาวุธสงครามยิงกัน
เพื่อเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้นะครับเราก็ห่วงเรื่องการประทะแต่ก็ไม่เจอเรื่องอาวุธสงคราม
แล้วเราเจอที่มีหมายจับเรื่องเสพหนีหนีหมายอยู่เราก็เช็คหมด
และตัวกลุ่มเป้าหมายก็ได้เชิญตัวไปทำประวัติไว้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อปัญหายาเสพติด
ครับผม ในจำนวนเท่าไหร่ฮะ ประมาณสิบกว่าคนครับ
แล้วก็สามารถไปจับผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดรวม สิบสอง คน ซึ่งเป็นบุคคลตามเป้าหมาย สอง คน
โดยทั้งหมดนั้นถูกคุมตัวไปทำประวัติที่กองพลทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์เพื่อไปตรวจสอบรายละเอียด
หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทหารจะส่งตัวไปให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ส่วนบุคคลใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็จะถูกนำตัวไปปรับทัศนคติต่อไปครับ